เพื่อไม่ให้ไปเจอแบบน้องเฟิร์สที่ว่า อยากได้ทนาย
พอคนแนะนำมาอ้าวแล้วก็คุยกัน
อยากให้เช็คเช็คเดี๋ยวนี้มีแอปแอปทนายความนะครับก็
ก็ต้องเช็คดูดีเช็คที่สภาทนายความก็ได้ครับ
เพราะผมเมื่อเช้าก็หารือกับท่านนายกสภาก็
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไปไปเรื่องเนี่ย

เพื่อให้ให้คนที่ ไม่เป็นทนายความ
แล้วก็มาหลอกมาหลอกว่าว่าเป็นทนายความหากิน
แล้วบางบางบริษัทต่างชาติหรือคนไทยก็ตาม
บางทีเปิดบริษัทมาก็รับคดี
บางทีไม่ทำคดีให้คนอื่นก็มี
แล้วบางทีก็ทำจ้างให้น้อยเดียวแต่ว่า
ตัวเองก็เป็นเจ้าของบริษัทแต่ก็ไปหลอกคนอื่นก็มีเยอะ
แสดงว่ามันมีสองรูปแบบครับก็คือทนายทิพย์ที่เป็น
ตัวคนที่ไปตั้งใจหลอกเขาด้วยตัวคนเดียวเลยครับกับผู้ที่
ปัจจุบัน นี้เป็นนอมินีมีมีบริษัทต่างชาติและบริษัทไทยตั้ง
ที่เปิดบริษัทโดยเจ้าของบริษัทไม่มีทนายแต่รับทนายมาเข้ามาลูกน้อง
ผมไม่มีทนายหรอกไม่ได้เป็นทนายด้วยผมก็ไปหาทนายที่อื่นมา ครับ
ก็เปรียบเทียบก็บางคนที่ที่ดังๆ หลาย ๆ คนที่ออกโซเชียลดัง
เนี่ยหลายคนก็มีเปิดออฟฟิศ แล้วให้ทนายเป็นลูกน้องแล้วตัวเองก็
สร้างกระแสสร้างกระแสมาเพื่อพองานได้เยอะก็เปิดแล้วถึงเวลาก็
รับงานส่งงานให้ลูกน้องก็มีให้เห็นอยู่ที่ยัง ไม่จบนิติศาสตร์ก็มี เหรอ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อุ้ยตายแล้วเนี่ย มีครับ แล้วหน่วยหน่วยงานราชการก็มีที่เปิด
เปิดไอ้ผมไม่เอ่ยชื่อว่าทุกจังหวัดจะมีเปิดรับงบงบประมาณมาสุดท้ายแล้ว
คนที่มาเฝ้าปรึกษา ความรู้ให้ประชาชนอะ
บางคนนะครับไม่จบนิติศาสตร์ก็มี ผมไม่เอ่ยหน่วยงานไหน
นี่น่ากลัวที่สุดครับในในจังหวัดในจังหวัดเราจะมีงบประมาณ
แล้วจะเอาพรรคพวกตัวเองขึ้นไปในสายการเมืองก็จะไปดูแลตรงนี้
แล้วสุดท้ายแล้วผมเคยถามพวกนี้บางคนไม่จบเลย ไม่ไม่จบนิติศาสตร์
แล้วเวลาคนที่เขาเดือดร้อนอย่างเนี้ย พอเขาไปเจอเขาก็เขาเดือดร้อนอยู่อะ
เขาก็เชื่อ ก็โดนหลอกค่าค่ากระเช้ามั่ง
ค่าเงินให้ผู้ใหญ่มั่งรีดทีสามพันห้าพันต่อต่อไปเรื่อยๆ
ก็สุดท้ายแล้วไม่มีอยู่ไม่เป็นทนายอยู่จริง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง